จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกาในพื้นที่ลาตินอเมริกา
ทำให้นักวิทยาศาสตร์ออกมาแสดงความกังวลค่ะว่า

ขออภัยนะคะการพัฒนาวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสซิกา
ต้องใช้เวลากว่า สิบ ปีนะคะถึงจะสามารถนำมาใช้ได้
ขณะที่ผู้นำของบราซิลและโคลัมเบียค่ะ
หวังว่าการประชุมระดับภูมิภาค

จะมีการหยิบยกนำเรื่องนี้นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อชนิดนี้

นายฮวนมาริเอลซานโตสประธานาธิบดีโคลอมเบีย
และนางดิวมารูเซฟประธานาธิบดีบราซิล
ซึ่งเป็นสองประเทศที่กำลังเผชิญกับแพร่ระบาดของไวรัสซิกา
หวังให้การประชุมระดับภูมิภาคในสัปดาห์หน้า
ที่ประเทศอุรุกวัยจะมีการหารือเกี่ยวกับความร่วมมือ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสชนิดนี้ค่ะ
โดยอาจจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ร่วมประชุม
เพื่อหาทางรับมือด้วยนะคะ
กระทรวงกลาโหมของบราซิลได้เปิดเผยเมื่อวานนี้ค่ะ
กองทัพเตรียมจัดกำลังทหารราว สองแสนสองหมื่น นาย
ลงพื้นที่ไปยังชุมชนในบราซิล
เพื่อทำลายแหล่งเพาะพันยุงภาหะ
และให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับอันตราย
และวิธีป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกา ในรอบไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะมีผู้ต้องสงสัยอาจติดเชื้อไวรัสชนิดนี้ในบราซิลแล้วประมาณ สี่พัน คน ซึ่งถือว่า
จำนวนที่มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ

ที่มีผู้ติดเชื้อทั่วบราซิลเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รายเท่านั้นค่ะ

ที่จะออกมาแถลงล่าสุดค่ะ
ยืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาแล้ว สิบแปด ราย

ซึ่งดูเหมือนจะเลวร้ายเลวร้ายที่สุดนะคะ
มีรายงานจำนวนผู้ที่อาจติดเชื้อแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายค่ะ
ความกังวลว่าไวรัสซิกาอาจแพร่ระบาดลุกลาม
ไปยังประเทศเพื่อนบ้านแถบลาตินอเมริกาอื่น
ทำให้ทางการเปรูส่งเจ้าหน้าที่เข้ากำจัดยุงภาหะในพื้นที่เสี่ยงค่ะ
พร้อมรณรงค์ให้หญิงตั้งคันตรวจร่างกายสม่ำเสมอ
เพื่อรับมือความเป็นไปได้ที่ไวรัสชนิดนี้ที่อาจจะเข้ามาระบาดในประเทศ
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิคุ้มกันของสหรัฐแถลงความกังวลว่า
แม้วัคซีนป้องกันไวรัสซิกาจะพร้อมทดสอบประสิทธิภาพในอีก สอง ปีข้างหน้า
แต่ด้วยอุปสรรคต่างรวมถึงข้อกำหนดทางกฎหมาย
อาจจะต้องใช้เวลาอีกไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบสอง ปีนะคะ กว่าวัคซีนนี้จะนำไปใช้ได้ค่ะ